ฟังชัดจากปากบิ๊กตู่นะฮะว่าวางมือทางการเมืองหรือไม่
และมีการพูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
บอกว่าจับตามองอยู่รัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
แล้วก็ลดความขัดแย้งและที่สำคัญ
ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ

ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้น
ผมขอขอบคุณทุกคนที่ได้ให้กำลังใจ

วันนี้พวกเราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่า

ขอแสดงความยินดีกับทุกพรรคการเมืองที่รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน
จากนี้ไปก็คงอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนะครับของการจัดตั้งรัฐบาล
ก็ยินดีนะครับและจากนี้ไปก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคน
ได้ร่วมมือกันสร้างความรักความสามัคคี ความมีเสถียรภาพให้กับประเทศชาติ
โดยปราศจากความขัดแย้งร่วมมือกันในการพัฒนาชาติบ้านเมืองกันต่อไป
ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นถ้อยแถลงแรกเกี่ยวกับผลการเลือกตั้ง
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะ
เพราะจำได้ไหมตั้งแต่วันเลือกตั้งมากลางคืนท่านก็กลับบ้าน
เมื่อวานก็เข้าธรรมเนียบแบบไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใด
เมื่อเช้าเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นิดเดียวนะหันมายิ้มแล้วบอกว่าเป็นนายกอยู่นะครับ
และนี่ฮะหลังจากประชุมคอรมอก็ลงมาที่โพเดียมนี้แล้วก็มาพูดประโยคนี้ฮะ
ไม่ยาวฮะสั้นและไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนถามว่าจะวางมือทางการเมืองหรือไม่ตอนเดินเนี่ยนะ
คุณตายสิริวัณรักษัตริย์ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐของเราตะโกนถาม
ท่านนายกจะวางมือทางการเมืองหรือไม่ท่านไม่ตอบท่านเดินขึ้นไปเลย
ตะโกนถามอีกนะฮะบอกว่าเอ๊ะถ้าพรรคเพื่อไทยจะหันหลังมาจับมือกับขั้วรัฐบาลลาจากก้าวไกลมาเนี่ย
ผลเอกประยุทธ์คิดว่ายังไงนะครับพลเอกประยุทธ์ตอบเพียงแค่ว่าไม่ทราบ
ใครจะมองเรื่องนี้ก็มองไปสิ เออนะฮะแล้วก็เดินขึ้นไปเลย
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะมันมีเพจที่แซวนะในช็อตในจังหวะที่พลเอกประยุทธ์เจอพี่ชายนะฮะ
พลเอกประวิทย์นะครับนี่ฮะเพจของคุณวัฒนานานุ่วมนักข่าวสายทหารชื่อดังโพสต์รูปพลเอกประยุทธ์ในสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ระหว่างที่เจอกับพี่ใหญ่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกในการประชุมคอรมอนะครับ
นี่เสร็จสิ้นการประชุมแล้วก็มาเจอกันนะฮะโดยพลเอกประยุทธ์ได้เป็นฝ่ายที่เดินไปหาพลเอกประวิตรที่กำลังจะกลับบ้าน
โดยถามบอกว่าพี่จะกลับบ้านหรือไปที่พักบิ๊กป้อมบอกว่ากลับบ้าน
ผลเอกประยุทธ์ก็เลยแซวบอกว่ากลับบ้านพักผ่อนก่อนใช่ไหมแล้วก็หัวเราะกันแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ รักกันค่ะ ยังดีกันอยู่นะพี่น้อง นะครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมพาไปดูทางฝากฝั่งของพรรคภูมิใจไทย
เพราะว่าวันนี้ประชุมคอรมอภูมิใจไทยแกนนำไม่มีใครมา ใช่ คุณอนุทินลา ลาการประชุมครม.
แล้วนี่ค่ะแถลงการของทางภูมิใจไทยก็คือขอบคุณประชาชนนั่นแหละที่สนับสนุน
แล้วก็บอกว่าขอยืนยันนะหลักการของพรรคคือให้พรรคที่ได้รับการเลือกตั้งลำดับที่หนึ่งจัดตั้งรัฐบาล
แล้วภูมิใจไทยบอกว่าไม่เคยให้สัมภาษณ์หรือแสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเพราะมันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไงคะ
ก่อนหน้านี้แหมก็คิดว่าภูมิใจไทยจะไปร่วมอยู่ในรัฐบาลเขา
ใช่แล้วก็บอกด้วยนะว่าถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรเนี่ยจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่ที่ทำการพักนะคะ
แต่หลักๆบอกว่าจะรอผลการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจากกกตก่อนนะคะ ใช่ค่ะ